ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการค่ะก็เป็นเรื่องของวัยรุ่นเช่นเดียวกันนะคะ
น้องคนนี้อายุสิบห้าปีกำลังยืนรอเพื่อนจะกลับบ้านปรากฏว่า
กลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบแล้วก็ลงมารุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บนะคะ
เอาปืนตบหัวล้มทั้งยืนแบบนี้ค่ะนี่เป็นคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้นะคะ
ได้รับบาดเจ็บยืนรอเพื่อนอยู่คนเดียวนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปากซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบนะคะ
ที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการที่นอนอยู่นี่เป็นน้องอายุสิบห้าปี
ถูกฟันที่ท่อนแขนซ้ายแผลยาวประมาณสามเซนนะคะยังมึนอยู่เลย
เพราะว่าเขาเนี่ยถูกปืนตบเข้าที่หน้าแล้วก็ศีรษะล้มลงไปนอนกับพื้นเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยออกมาจากบ้านเพื่อนนะคะ
กำลังจะกลับบ้านแล้วมาอยู่ตรงปากซอยเพื่อนลืมของก็เลยกลับเข้าไปที่บ้าน
เขาก็ยืนรออยู่คนเดียวที่ปากซอยจู่มีวัยรุ่นเจ็ดแปดคนขี่มอเตอร์ไซค์มากันห้าคัน
จอดตรงที่เขายืนอยู่เนี่ยค่ะแล้วหนึ่งในนั้นถาม
ถามเขาบอกว่ารุ่นน้องของกลุ่มเขาถูกทำร้ายมาฝีมือของเธอหรือเปล่า
ไม่ได้พูดสุภาพแบบนี้นะคะเขาก็ตอบไปบอกว่าไม่ใช่
ยังไม่ทันอะไรเลยค่ะจากนั้นกลุ่มวัยรุ่นขอดูกระเป๋า
แล้วก็ปรีเข้ามาทำร้ายมาลุมมาตุ้มเลยค่ะเตะต่อยใช้มีดฟันที่แขน
แล้วก็อาวุธปืนตบที่หน้าจนล้มลงแล้วก็แยกย้ายกันไปเนี่ยค่ะ
วันนี้นะคะชุดสืบสวนสพพระประแดงลงไปหาข้อมูลหลักฐาน
แล้วก็กล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ซึ่งผู้บาดเจ็บเขาบอกว่าเขาพอจะจำหน้าคนร้ายได้ประมาณสองคน
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยก็มีเสียงร้องขอจากชาวบ้านมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
อย่างคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ตอนนั้นเขากำลังจะพักผ่อนได้ยินเสียงหมาเห่า
ออกมาดูก็พบว่ามีคนได้รับบาดเจ็บนอนอยู่

เขาก็รู้สึกกลัวเพราะบ้านเขาเปิดเป็นอู่ซ่อมรถ
เดี๋ยวมีอะไรก็จะคว่างปลาข้าวของเข้ามาข้างใน
ลูกค้าของเสียหายหมดนะคะ

กลางคืนซอยจะมืดมาก
วัยรุ่นชอบมารวมตัวมั่วสุมกัน
ก็อยากจะให้สายตรวจช่วยมาตรวจตราในช่วงเวลากลางคืนด้วยค่ะ
ค่ะฝากตำรวจด้วยค่ะสพพระประแดงนะคะชาวบ้านบอก
อยากจะขอสายตรวจลงมาดูแถวนี้หน่อยนะคะ

ส่วนน้องอายุสิบห้าที่เป็นผู้บาดเจ็บเนี่ย
ก็ไปกราบขอโทษพ่อแม่ที่สร้างปัญหาให้
ทำให้พ่อแม่เป็นห่วงแล้วก็รับปากว่าจะไม่ทำให้หนักใจอีกค่ะ
เจ็บด้วยนะคะ นี่ค่ะ